โดยปล่อยข่าวว่าพี่เป๊กสัญชัยเนี่ย

คุกคามชีวิตแล้วก็พยายามจะฆ่า
ตนกับพ่อแม่ก็คือทั้งค่าครอบครัวเขาด้วยนะ
เพื่อปกปิดที่ข่มขืนกระทำกัก

พร้อมกับมีการพาดพิงไปถึงพี่หม่ำจกมกด้วย
ว่าถ้าอยากรู้ละเอียดให้ไปติดต่อทางพี่หม่ำได้เลย

ตอนนี้มีเพจเฟซบุ๊คกำลังพยายามทำให้ผมชื่อเสีย
ทำลายชื่อเสียงของเขาอะโดยการเขียนข้อความ
แล้วก็แชร์ไปยังเพจอื่นที่เป็นคนรู้จักของผมหรือไม่ก็ตาม
ถ้าใครเห็นหรือได้แชร์จากเพจดังกล่าวช่วยแคปหน้าจอไว้หน่อยนะครับ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานเพราะกำลังอยู่ในระหว่างการปรึกษาทีมกฎหมาย
เพื่อดำเนินคดีแฮชแท็กคิดอะไรจะไปข่มขืนเมียคุณทำไม
เท่าที่มีอยู่เมียก็จะฆ่าตายอยู่แล้วเวรกรรม

อย่างนี้เลยมึงคิดอะไรกูจะไปข่มขืนเมียมึงทำไม
เท่าที่มีเนี่ยเมียกูเนี่ยก็จะฆ่ากูตายอยู่แล้ว
ถูกอันนี้เรื่องจริงคือคนอย่างเป๊กคนเข้าหาเขานะเว้ย
เขาไม่ต้องไปข่มขืนใครหรอกเอาจริง
แล้วคุณนายธัญญาเป็นคนที่โอเพ่น
จริงนางเป็นคนที่แบบโอเพ่นอยากจะมีใครมีไม่สน
แม่พูดให้ชัดเจนเลยว่าพูดถึงคุณนายธัญญานะ
คุณนายธัญญาก็ฉันสนิทกับคุณนายธัญญา
เดี๋ยวคนอื่นจะมาบอกว่า คุณเป็นมดเอ็กซ์อีก ฉันสนิทกับคุณนายธัญญา
ฉันอย่างฉันถึงถือว่าถือว่าสนิทกับ สนิทคุณก็สนิทดิ
ปีนบันดงบันไดพี่ธัญญาปีนท่าไหนมดดำเป็นหมดแหละ
มันไม่ได้รู้จักจะไปพูดถึงเขาทำไมเอาผ่าตรง
ก็อ่านข่าวไปเรื่อยถูกต้องปะล่ะก็อ่านตามข่าวไม่ได้ไปพูด
ฉันหมายถึงว่าเวลาที่พี่เป๊กจะง้อเมีย
ก็เห็นกับตาว่านางซื้อรถ
เดี๋ยวนางก็รู้ไหมล่าสุดนางให้เท่าไหร่

หลายสิบล้าน โอ้ย จริงเหรอคุณแม่
เธอเมื่อวานฉันนึกว่าสตูดิโอนางอยู่ไกลเนอะ
ขึ้นโทเวย์ปื๊ดลงปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
ฉันก็นึกว่าสักยี่สิบสามสิบไร่หกร้อยไร่ค่ะ

ฉันถามคุณนายธัญญานี่โอนยังพี่ไม่ได้หรอก
อ้าวแล้วทำไมอะเขาโอนให้ลูกพี่หมดเลย

แล้วตัวเองทำอะไรรู้ไหมเนื่องจากนางก็เป็นคนที่แบบว่า
ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าธัญญาเป็นคนไม่เคยซื้อเสื้อผ้า

ดูอาณาจักรของนางเนี่ยแบบเป็นที่ถ่ายละคร

เดี๋ยวนี้คุณแรงเยอะมากเลยนะ

จริงเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้พี่ตัวกระเด็นหนีเลยอะ

ขอข่าวซีริต้านิดนึงได้ไหม เชิญเชิญเชิญ

ตัวเธอน่ะอาจจะบอบบางแต่จิตใจเธอน่ะมันอมหิต